ดอยตุงค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะมีการเปิดงานเทศกาลสีสันแห่งดอยตุง
ซึ่งเขาบอกว่าเหมือนกับการที่ได้เดินทางมายังบ้านของสมเด็จย่าที่ดอยตุง
ต่างชาติที่จะได้สัมผัสร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุขค่ะ
คุณหญิงพวงร้อยดิสกุลณอายุทยา
รองเลขาธิการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปธรรม
เป็นประธานเปิดงานเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่สอง
ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด สีสันสืบสานบันดาลใจ
ตรงกับวาระ ยี่สิบ ปีเราไม่ลืม

ผู้ทรงสร้างแรงบันดาลใจและทรงเป็นต้นแบบความรักต่อคนและสิ่งแวดล้อม
นางพิมพันธ์ดิสกุลณอายุทยาได้กล่าวบอกว่า
การจัดงานเทศกาลสีสันแห่งดอยตรงนี้
ก็เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์วัฒนธรรมของชนเผ่า
รวมถึงคนในพื้นที่ดอยตุงด้วยค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่
แล้วก็เชียงรายทั้งหมดนะคะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเป็นพื้นที่ให้ชุมชนบนดอยตุง

ไม่ว่าจะในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างอาหารงานมือนะคะ
แล้วก็การแสดง ทางวัฒนธรรม ฐานกิจกรรมอะไรต่างค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ให้เขาได้แสดงพลังของเขาตรงนี้ด้วยค่ะ
โดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ
อย่างการแสดงของหกชนเผ่าบนดอยตุง
ซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตแบบชนเผ่า
ที่ก็จะแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าอย่างสวยงาม
นอกจากนี้ยังมีกาดชนเผ่าหรือว่าตลาดชนเผ่าด้วยค่ะ
เขาจะทำเป็นถนนคนเดินที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคุณ
ความสูงเนี่ย หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลเลย

แล้วก็อาหารพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์หลากหลายเมนู
รวมถึงผักผลไม้เป็นจำนวนมากด้วยนะคะ

ก็จะสดใสไปด้วยไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับค่ะ
รวมไปถึงไม้เมืองหนาวนานาชนิดด้วย
นอกจากนี้ยังมีการจัดวางผลงานศิลปะ
จากกลุ่มศิลปินขัวศิลปะเชียงรายที่มีชื่อเสียง
ซึ่งยามค่ำคืนที่สวนแห่งนี้เนี่ย
จะถูกเนรมิตให้เป็นสวนที่อยู่ถ้ำกลางแสงไฟ
แล้วก็แสงเทียนที่เขาตกแต่งประดับประดา

บรรยากาศในสวนก็จะต่างจากช่วงกลางวันอย่างเห็นได้ชัดเลย
นักท่องเที่ยวที่ไปก็จะสามารถชมงานดังกล่าวได้ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ตั้งแต่เสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ยาวไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยนะคะ
รวมถึงในช่วงวันหยุดพิเศษระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึง สาม มกราคมด้วยค่ะ
ใครที่ไปก็สัมผัสอากาศหนาวโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา